แม่สายมูวันนี้ หมอดูตอกแตกจะมาเปิดเผยว่าคนเกิดวันไหนมีเกณฑ์ความลับจะเปิดเผย
แต่ก่อนอื่นเรามาเริ่มต้นจากการดูดวงประจำสัปดาห์กันก่อนเลยค่ะ
สำหรับคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ต้องบอกเลยนะว่าในสัปดาห์นี้ค่ะ
การงานโดยรวมนะคะบอกเลยว่าการงานของคุณไปได้ดีนะคะลงตัวมากๆ
แต่เรื่องของการเงินเองเนี่ยนะคะยังต้องระมัดระวังอยู่นะคะ
เพราะว่าจริงๆการเงินของคุณเนี่ยนะคะในช่วงนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าต้องวางแผนให้ดี
ไม่เช่นนั้นนะคะอาจจะตะกุกตะกักได้แต่ว่าเรื่องของความรักนะจ๊ะ
บอกเลยว่าใครที่โสดอยู่เนี่ยนะคะช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะเจอคนถูกอก
ถูกใจเข้ามาสานสัมพันธ์นะจ๊ะแต่ใครที่มีคู่นะคะ
ให้ระมัดระวังในเรื่องของการมีปากเสียง
มีความน้อยอกน้อยใจกันหน่อยนิดนึงนะคะที่สำคัญนะคะ
ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้นะคะ ให้ระมัดระวังคำพูดคำจาค่ะอะ
สำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะต้องบอกเลยนะคะ
ว่าในช่วงนี้นะคะในเรื่องของการงานนะคะ
การงานของคนในช่วงนี้ค่อนข้างไปได้ดีนะคะ
ลงตัวมากๆนะคะและที่สำคัญนะคะการงานของคุณในช่วงนี้
มีโอกาสที่จะแบบว่าเขาเรียกอะไรปรับตำแหน่ง
เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยถือว่าประสบความสำเร็จมากๆ
แต่ว่าเรื่องของการเงินเองเนี่ยก็ตะกุกตะกักนิดนึงเหมือนกันนะ
อาจจะต้องวางแผนให้ดีค่ะ แต่ว่าไม่ได้มีอะไรน่ากังวล
ก็ถือว่าสบายๆนะคะ แต่ความรักเนี่ยจ้าบอกเลยว่า

มีเกณฑ์ที่จะเจอในเรื่องของมือที่ทรงมือที่สามบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็ต้องให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะที่สำคัญนะคะ
ต้องบอกเลยค่ะว่าในช่วงนี้นะคะ คนวันอังคารเองเนี่ย
บอกเลยนะว่าเรื่องความรักต้องใส่ใจให้เป็นพิเศษค่ะ
ไม่งั้นเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น แต่ใครที่โสดอยู่นะ
โสดอยู่เนี่ยนะคะบอกเลยว่ามีเกณฑ์ที่จะเป็นมือที่
โดยไม่รู้ตัวนะจ๊ะต้องระมัดระวัง
มาต่อกันที่วันพุธนะคะ การงานของคนที่เกิดวันพุธนะคะ
ต้องบอกเลยว่างานของคุณในช่วงนี้นะคะไปได้ดีมากๆ
และที่สำคัญเขาบอกว่าช่วงนี้การเจรจาการพูดคุยกันค้าขายนะคะ
ค่อนข้างลงตัวดีมากๆแล้วก็ใครที่ทำงานพิธีกรพิธีกรประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ
แต่เรื่องของการเงินนะคะมีรายจ่ายเยอะนิดนึงนะคะ
ถ้าคุณวางแผนไม่ดีนะคะ การเงินของคุณในครั้งนี้บอกเลยว่า
อาจจะทำให้กระเป๋ารั่วถึงกระเป๋าฉีกได้แน่นอนนะคะ
แต่เรื่องความรักนี่หายห่วงนะจ๊ะใครที่มีคู่อยู่แล้วนะ
ความรักของคุณไปได้ดีค่ะ แล้วก็ลงตัวมากๆเลย
และที่สำคัญนะคะช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้แบบว่าควงคู่กันสวีทด้วยนะคะ
แต่ใครที่โสดอยู่ช่วงนี้ค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้พบรักกับคนต่างชาตินะจ๊ะ
มาต่อกันที่วันพฤหัสนะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะคะ

ใครที่จะลงทุนเพิ่มเติมในเรื่องของการทำธุรกิจค้าขาย

ส่วนเรื่องการเงินเองก็ถือว่าหมุนเวียนเปลี่ยนมือได้ดีนะคะ
แล้วก็ลงตัวมากๆแต่ว่านะคะต้องบอกนิดนึงว่าช่วงนี้เนี่ย
เนื่องจากว่าการลงทุนเนี่ยมันมันมีโอกาสจะเกิดขึ้น
ดังนั้นถ้าลงทุนในช่วงนี้ก็ถือว่าไปได้ดีดังนั้นไม่ต้องเครียดนะคะ
ส่วนเรื่องของความรักใครที่มีคู่อยู่แล้วนะจ๊ะ
บอกเลยว่าช่วงนี้นะหวานชื่นรื่นรมมากๆ มีโอกาสที่จะได้แบบว่า
ของขวัญถูกอกถูกใจนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักมากๆ
แต่ใครที่โสดอยู่นะคะ มีเกณฑ์ที่จะโดนหลอกค่ะ
ดังนั้นต้องระมัดระวังมากๆเลยนะจ๊ะ
สำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะ หน้าที่การงานของคุณในสัปดาห์นี้
ต้องบอกเลยว่างานเยอะงานแน่นนะคะจัดการงานให้ทันนะคะ
ถ้าคุณจัดการงานไม่ทันเนี่ยบอกเลยว่าดินพอกหางหมูแล้วคุณจะเครียดนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้ต้องระวังเรื่องบริวารด้วยนะคะ
แต่เรื่องของการเงินเนี่ยต้องบอกเลยว่าการเงินของคุณราบรื่นมากๆ
หมุนเวียนเปลี่ยนมือคล่องตัวค่ะ แล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของความรักในช่วงนี้นะคะ
บอกเลยว่าใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยนะคะ อาจจะมีความงอนนะคะ
ความน้อยอกน้อยใจแล้วก็ปัญหาเดิมๆที่จะขุดคุยกันขึ้นมา
ดังนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงแต่ใครที่โสดอยู่ในช่วงนี้นะคะ
มีโอกาสที่จะเจอในเรื่องของคนอายุน้อยกว่าวนเวียนเข้ามาค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะ
ต้องบอกเลยค่ะว่าในเรื่องของการงานนะคะในช่วงสัปดาห์นี้
ต้องบอกเลยว่าการงานของคุณในช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างลงตัวดีราบรื่นมากเลย
ที่สำคัญโดดเด่นเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนค่ะนะคะ
ผลักดันการงานของคุณนะคะหน้าที่การงานของคุณก็ประสบความสำเร็จ
และเรื่องของการเงินนะคะอาจจะมีรายจ่ายเกิดขึ้นบ้าง
แต่ว่าก็เป็นรายจ่ายที่คุณวางแผนไว้แล้วก็ประสบความสำเร็จได้คือ
ไม่ได้เครียดนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ
ใครที่มีคู่อยู่แล้วต้องบอกเลยว่าความรักของคุณในช่วงนี้ไปได้ดีนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคอย support กันดีอยู่ ดังนั้นก็ถือว่าโอเคนะ
แต่ว่าใครที่โสดอยู่ในช่วงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่า
มีเกณฑ์ที่จะเจอรักซ้อนซ่อนรักคือเหมือนว่าคนเข้ามาเองเนี่ยเขาอาจจะแบบว่า
ไม่ได้จริงใจกับเรานะคะ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยนิดหนึ่งนะคะ
มาต่อกันที่วันอาทิตย์นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ในช่วงนี้ค่ะ
การงานของคุณนะคะ มีโอกาสที่จะเติบโตได้
งานอาจจะเยอะนิดนึง งานอาจจะหนักนิดนึง แต่ว่ามันก็มีโอกาสเติบโตคือไปได้ดีนะคะ
แล้วก็เรื่องของการเงินเองต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัว
ถ้าคุณวางแผนไม่ดีอาจจะแบบติดคงติดขัดได้นะคะ
แล้วก็เรื่องของความรักต้องบอกเลยว่าใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย
ความรักของคุณไปได้ดีนะคะ แล้วก็ความรักของคนโสดต้องบอกเลยค่ะ
ว่ามีเกณฑ์ที่จะเจอคนต่างชาติเหมือนกันค่ะ
ทีนี้ถึงเวลาที่เราต้องเฉลยกันแล้วนะคะ ว่าดวงคนเกิดวันไหนนะคะ
ที่มีเกณฑ์ที่จะถูกเปิดเผยความลับค่ะนะคะ
ยกให้เลย สอง วันนี้เท่านั้นเลย สอง วันนี้เป็น สอง วันที่ต้องระมัดระวัง
โดยเฉพาะความลับเรื่องของความรักนะคะ
วันแรกเลยที่มีเกณฑ์มากๆเลยคุณผู้ชมขานั่นก็คือคนเกิดวันอังคารนะคะ
ซึ่งคนมาเกิดวันอังคารเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีเกณฑ์ที่จะเดินในเรื่องของรักซ้อนซ่อนรัก
หรือเป็นกิ๊กโดยไม่รู้ตัวแล้วอาจจะมีโดนจับได้
ดังนั้นเนี่ยถ้าใครรู้ตัวอยู่แล้วเนี่ยต้องระมัดระวังนะคะ
อีกวันหนึ่งนะคะ นั่นก็คือคนเกิดวันเสาร์ค่ะ
เพราะคนวันเสาร์ในช่วงนี้โดยเฉพาะคนโสดนะ
มีคนเข้ามาพบมากหน้าหลายตาเลย
ซึ่งบางครั้งอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของรักซ้อนซ่อนรัก
และความลับครั้งนี้ที่คุณเก็บกำไว้หรือคุณอาจจะแอบคุยนั่นนี่โน่นเนี่ย
จะถูกเปิดเผยคุณผู้ชม